หนึ่งเรื่องที่เราพยายามแก้ไขปัญหากันอยู่

แล้วก็มีประชาชนร้องเรียนมาว่าสาเหตุส่วนหนึ่งคือรถเมย์เนี่ยควันดำ

ควันดำมากแล้วก็มีภาพในโซเชียลต่างมากมาย

ผู้การตำรวจจราจรกลางเขาจูงมือหลายหน่วยงานไปตรวจสอบ
รถเมย์แถวคลองเตย ตรวจร้อยกว่าคัน ไม่เจอควันดำเลย
ไม่มีเลยเหรอคะ เขาบอกว่าไม่มีควันดำเลยสักคันเดียว
เพราะว่าเขายังไม่ได้วิ่งหรือเปล่ารถอะ นั่นสิ คนถามแบบเอ๊ะทำไมถึงตรวจไม่เจอนะ
อะไรอย่างนี้นะฮะมันมันไม่มีเลยเหรอสักคันเดียวนะฮะ
ทีนี้วิธีการตรวจเนี่ยตำรวจเขาไปไล่เขม่าวควันที่มันค้างเครื่องอยู่
จากนั้นก็ทำการตรวจวัดด้วยเครื่องตรวจวัดชนิดแบบทึบแสง
นี่เขาสตาร์ทเครื่องไหมคะ จอดอยู่ อะสตาร์ทอยู่เห็นนี่เห็นไหม
เร่งเครื่องบึ้นเพื่อให้ควันมันออกมานะครับ
แล้วก็ตรวจสอบเนี่ยสองครั้งโดยจะต้องค่าเนี่ยต้องต่างกันไม่เกินห้าเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวนะเอาจริงควันดำจริงคือถ้าไม่ต้องเอาเครื่องยัดเข้าไป
คือให้เขาสตาร์ทเครื่องแล้วก็ดูถ้ามีควันดำออกมามันก็มองเห็นแล้วหรือเปล่า
เยอะนะฮะจากการสุ่มตรวจเขาสุ่มตรวจรถเมย์ห้าสาย
จากทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลที่อู่นี้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคันในอู่นี้นะครับ
เขาบอกว่ายังไม่ปรากฏว่ามีรถเมย์ประจำทางของอสมกรที่อู่นี้คันใดเลยที่มีควันดำเกินที่กำหนด
เพราะค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่เกินมาตรฐานที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ตามที่กรมควบคุมมลพิษกำหนด ไปฟังเสียงของผู้บังคับการตำรวจจราจรกันหน่อย
เรามาตรวจที่อู่นี่เราไม่ใช่มาจับผิดนะครับ นะครับท่านผอนะครับ
ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับว่ารถที่ออกไปแต่ละคันของท่านี้มีประมาณห้าสาย
นะประมาณห้า ห้าสายที่ผมเช็คมานะครับ แต่เราจะมี ทำต่อเนื่องนะครับว่าอู่ไหนที่เป็นรถที่อยู่ในเพจ
อยู่ในเป้า ถ้าเกินนะเกินกว่าค่ามาตรฐานนะครับท่านผู้อำนวยการเขต
ท่านบอกอยู่แล้วว่ารถคันนี้จะไม่ออกไปให้บริการประชาชน ถ้าประชาชนไปพบยังสามารถอัดถ่ายคลิป
แจ้งทะเบียนรถมาทาง ได้ครับได้ได้ครับแต่ เวลาท่านถ่ายคลิปมาเนี่ยผมขอนิดนึงว่าขอให้ท่านถ่ายติดควันดำนิดนึง
นะครับบางทีติดควันดำมาก็ก็ดีนะแต่พอได้ทั้งควันดำได้ทั้งทะเบียนลักษณะรูปรถยิ่งดี
นะครับแต่บางทีไปถ่ายตอนกลางคืนแต่เขาอาจจะเห็นด้วยตาเปล่าว่าควันดำ
แต่ภาพออกมานั้น ไม่มีควันดำ อืมอะเขาก็ฝากบอกนะอะถ้า
คุณผู้ชมไปเจอรถมงรถเมย์ควันดำถ่ายมานะเป็นคลิปเป็นภาพ
อย่างที่ท่านบอกให้เห็นควันดำหน่อยให้เห็นตัวรถทะเบียนรถหน่อยนะฮะ
แล้วก็ส่งไปให้กับทางด้านของตำรวจจราจรเพราะว่าบนถนนเนี่ยก็ยังเจอรถเมย์ควันดำแทบทุกวัน
คือ ถ้าถ้าฟังจากที่ตำรวจพูดเมื่อสักครู่นี้คือแปลว่าบางทีที่เราเห็นว่าควันมันสีดำจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ควันดำที่มันก่อให้เกิดมลพิษใช่ไหมที่ท่านพูด
ค่าที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันดำขนาดนี้ เอาที่คันนี้ก่อนอู่ไหนตามไปจับด้วยนะครับ ดำขนาด ไม่เกิน
กำลังจะบอกเหมือนกันว่าแทนที่จะไปสุ่มตรวจที่ที่อู่ของรถที่ที่จอดทิ้งไว้อะจริงๆลองขับตามท้องถนนดูแล้วก็ลองเออแล้วก็ลองเรียกลองตั้งลองอะไรดูเพราะว่าเหมือนอย่างตอนนั้นจำได้ไหม
ว่าเจอหรือเปล่า นะครับ เออลองดูลองดูนะ